อภิปรายเมื่อวานค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นไงคุณก็นั่งดูอยู่พร้อมผมก็จบแล้ว
คือผลมันเป็นไปตามที่เราคาดหวัง ดีครับ
ผมถือว่าบรรยากาศดีอย่างที่ผมได้พูดในสภานั่นแหละว่า
การที่จะให้สอบสอบถามแล้วก็ให้คำแนะนำ
เพื่อที่จะต้องการให้สอบถามและรัฐบาลก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์
โดยไม่ใช่เป็นการต่อสู้ทางการเมือง
ซึ่งเมื่อวานนี้บรรยากาศก็เป็นเช่นนั้นจริงๆซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี
แต่ว่าเขาก็ยังคงติดใจในส่วน

อาจารย์คะถ้าเกิดนำมาซึ่งการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยต่อกรณีนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ไหมคะ
เดี๋ยวพูดไปก็จะชี้นำก็แล้วแต่เขาไปคิดดูเองก็
พอบอกว่าเอาละงั้นก็ไม่ตอบจะได้ไม่ต้องชี้แล้วก็จะไม่ต้องนำ
สื่อท่านก็ไปลงว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงนะปิดปากเงียบไม่พูดไม่อะไร
คือพูดก็โดนไม่พูดก็โดนก็เก็บเอาไว้ถึงเวลาจำเป็นแล้วพูดดีกว่า

ใช่รัฐบาลทำในส่วนของรัฐบาลไปแล้ว
สมาชิกท่านก็ทำในส่วนของท่านได้เป็นอย่างดี
ประมาณสิบคนที่ได้สอบถามเมื่อวานนั้น
ผมคำถามอาจจะซ้ำๆกันบ้างนะครับ
แต่ผมก็ถือว่าเป็นเป็นแง่มุมของเขา
เป็นเรื่องดีฮะเรื่องกิจกรรมตามมาตรานี้เป็นเรื่องน่าส่งเสริม

ยังไม่เคยคิดใครจะไปฟ้องใครยังไม่เห็นมีอะไร
อาจารย์เมื่อวานเมื่อวานคุณสุทินอภิปรายในช่วงท้ายมีการพูดว่าที่อาจารย์อภิปรายออกไปเนี่ยเป็นการดินฟ้าต่ำหรือเปล่า
大家好，就变成面搞起这。